แต่ว่าเตือนภัยเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนนะครับ

กระบะเสียหลักมันพุ่งตกข้างทาง
แล้วไปชนรถกระบะคันอื่นที่จอดอยู่ริมทาง
แต่คุณผู้ชมยิ่งกว่าเสียงเบรกคือเสียงอะไรรู้ไหมฮะ
เสียงกรีดร้องครับ ค่ะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไป
ดังยิ่งกว่าเสียงเบรกก็คือเสียงกรีดร้องเนี่ย

และภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านแห่งนี้

ริมถนนสายรังสิตนครนายกที่หมู่สิบตำบลบ้านพร้าว

ฝั่งขาเข้ารังสิตจับภาพอุบัติเหตุนี้ได้นะครับ

ถูกชนท้ายเสียหลักแล้วก็พุ่งเข้าไปชนป้ายร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ

ส่วนกระบะคู่กรณีสีขาวเหมือนกันครับ

สภาพหน้ารถเนี่ยพังยับเยินเนี่ยเมื่อกี้ที่พุ่งไปชนป้ายฮะส่วนคันนี้หน้ารถพังยับเยินเลยนะครับแล้วก็ได้ยิน
งานร้านก๋วยเตี๋ยวคุณนะฮะเนี่ยเห็นเหตุการณ์ต่อหน้าต่อตา
ร้องตกอกตกใจสิฮะกับเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ

มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคนนะครับ
แต่ว่าชายคนขับกระบะคู่กรณีอายุ สามสิบ ปีไม่ได้รับบาดเจ็บ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผมขับมาจากจังหวัดปราจีนบุรี
จะไปทำธุระที่อำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนาย

แต่เมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถผมเสียหลัก
แล้วมันไปชนคันหน้าเขาอย่างจัง
ส่วนรถของผมมันก็ถลายไถไป
เกือบตกข้างทางเกือบไปชนร้านก๋วยเตี๋ยว

ว่าจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านกาแฟสดอะไรเนี่ย

ขับรถขับราด้วยความระวังถ้าจะลื่นด้วยนะ
เพราะว่าพื้นยังเปียกจากฝนอยู่นะฮะ

คุณผู้ชมกระบะคันนี้นะติดกล้องหน้ารถ
เขาก็ขับมาอยู่ดีดีปรากฏว่าข้างหน้า
เป็นรถที่บรรทุกเครนกับรถป๊าบ

กระทันหันแล้วก็ตัดหน้าแบบนี้ในจุดที่ห้ามกลับ

กระบะคันที่ติดกล้องเนี่ยคือเห็นแล้วแบบไกลมากนะคุณ

รถคันที่เอ่อรถคันที่ติดกล้องเนี่ยมาแล้วอยู่ๆเนี่ย

คุณบุ๊คคุณขวัญคุณผู้ชมดูเส้นทางขวามือหน่อยสิ

ใช่ค่ะไอ้จุดตรงนั้นน่ะมันห้ามกลับรถ
นี่เห็นไหมเส้นเหลืองแบบนี้

เป็นเส้นเหลืองคู่แบบนี้จับไม่ได้เด็ดขาด

อยู่ตรงถนนสายสามสองสี่ห้าที่ตำบลแม่น้ำคูที่ปลวกแดงระยองค่ะ
เป็นคนเอาคลิปมาลงในเพจชุมชนคนรักบ่อวิน

คนขับรถกระบะไม่ได้เป็นอะไรค่ะ

ทำไมอะเพราะว่ารถบรรทุกเครนพอเกิดอุบัติเหตุแล้วเขาไปเลยนะ

เขามาโพสต์ไว้นะฮะมีใครพอจะทราบข้อมูลนี้บ้าง

เพราะดูสภาพรถเขารถเขาเสียหายหนักเหมือนกันนะคะ
เลยอยากให้รถบรรทุกเครนคันนี้มารับผิดชอบนี่ยังดีนะ
ตัวเขาไม่ได้รับบาดเจ็บมากไม่ได้เป็นอะไร

ก็มาคุยกับเขานะพาเขามาชี้จุดเกิดเหตุเลย
เขาบอกพี่ดูเส้นทึบตรงกลางสิ
นี่ใช่ไหมทะเบียนรถนี้ใช่ไหมรถบรรทุกเครนนี้

ที่ระยองที่ปลวกแดงแล้วเจอเนี่ยจะได้ช่วยกันแจ้งข้อมูลด้วยนะคะ